อีกสองวันเท่านั้นนะฮะ
ใครที่พร้อมเตรียมกระดาษกับปากกา
เราจะไปกันที่วัดสามจบสามัคคีก่อนเลยนะครับ
ที่อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับเมื่อวานนี้ฮะเป็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้

ที่รวมตัวกันไปส่องหาเลขเด็ด
แล้วก็ไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทองนะครับ
ขุดพบใหม่ในคลองท้ายหมู่บ้านเมื่อสัปดาห์ก่อนล่าสุดนะครับ
ชาวบ้านช่วยกันย้ายต้นตะเคียนทั้งเก่าแล้วก็ใหม่
รวมกันไว้ที่วัดแห่งนี้ทั้งหมดสี่ต้น
แม่ศรีบัวตองและแม่จามเทวีครับ
ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การเชิญร่างทรงมาทำพิธีขอเลขเด็ดครับ

ระหว่างทำพิธีชาวบ้านร่วมรำวงถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วยนะครับ
ส่วนร่างทรงก็มีอาการแปลกร้องไห้สะอื้นสะอื้นอยู่
แล้วชูนิ้วร่ายรำบอกใบ้ตัวเลขนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็ต้องลุ้นกันนะฮะว่ามีเลขอะไรบ้างครับ

ไปต่ออีกที่หนึ่งนะฮะที่เกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีนะครับเนี่ยที่ลานบวงสวงนะฮะ
เต็มไปด้วยเครื่องแก้บนต่างนะครับ

รวมถึงขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำคำชโนธ
หลายคนไปส่องบอกโหเห็นชัดเห็นเจนเลยนะฮะ
แล้วก็เลขมันตรงกับเลขทะเบียนป้ายแดงของรถกระบะ
ที่เขาบรรทุกข้าวของมาเส้นไหว้
พ่อปู่แม่ย่านั่นก็คือเลขทะเบียน
เจ็ด หลายคนบอกโอ้มันตรงกันเป๊ะเลย
หลายคนก็เอาเลขไปตามแผงเลย

ข้ามไปอีกเกาะครับเกาะเจ้าแม่นาคีฮะ
ที่บริเวณฝ่ายท่ามะนาวห่างจากคำชโนธราวสิบกิโลเมตร
ซึ่งชาวบ้านก็แวะเวียนไปขอพรเจ้าแม่นาคี
หลานสาวสุดที่รักของพ่อปู่แม่ย่ากันเป็นจำนวนมากนะครับ
ชาวบ้านที่ไปไหว้ขอโชคลาภ
มักจะขอเลขเดี๋ยวด้วยการจุดทูปเสี่ยงทายครับ

ได้มาจากก้านทูบแบบเห็นกระจัดจะเขาว่าแบบนั้นนะครับ
แต่ชาวบ้านบางคนก็เลือกใช้วิธีเสี่ยงเซียมซี

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ตีความกันส่วนบุคคลนะครับ
ครับ อะพาไปดูของแปลกกันบ้างค่ะ
เป็นต้นกล้วยน้ำหวาที่มีเครือออกมาจากกลางลำต้นแบบนี้นะคะ
เขาปลูกไว้ริมถนนสายอ่าวลึกปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่
นางนัทมนต์รักษารัฐนะคะอายุสี่สิบห้าปี
ชาวบ้านเขาบอกว่าพี่เขยเขาปลูกไว้นานกว่าแปดเดือนแล้ว
สัปดาห์ก่อนเพราะว่ามีเอ๊ะกล้วยแปลกต้นนึง
แทงหัวปลีออกมากลางลำต้น
หัวปลีมันก็ม้วนกลับด้วยแทงเข้าลำต้นเข้าไปอีก

ต้นกล้วยต้นนี้สูงจากดินประมาณเมตรหนึ่ง

กี่หวีอยากรู้ สิบแปดหวี สิบแปดหวี ทีนี้ภาพรวมเนี่ยร้อยลูก

ชาวบ้านก็ดูรู้แล้วก็พามาดูนะคะ